อ่านข่าวนี้แล้วก็งงเหมือนกันนะพี่อุ๋ยเดี๋ยวนี้คนเราฆ่ากันง่ายจริงนะคะ
ย่างเนื้อไม่ทันใจก็แทงกันตายค่ะ
เอาจริงเนี่ยก็ตายกันทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องย่างเนื้อแกล้มเหล้า
สุดท้ายแทงกันตายจริงแล้วเป็นเพื่อนกันด้วยนั่งอยู่วงเล่าเดียวกันนะคะ
ตอนที่ญาติมาเห็นศพนี่โอ้โหเขาก็ร้องไห้ทั้งเสียใจทั้งแปลกใจจริงว่า
นี่ต้องมาตายกันด้วยเรื่องแค่นี้จริงเหรอค่ะ มึงได้ขาน้องกู
นี่ค่ะญาติก็คือทั้งโกรธทั้งเสียใจนะคะ นายณัฐนันท์โกมลทัศน์หรือไทย
วัยยี่สิบเจ็ดปีค่ะร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจเอากำปั้นทุบพื้นจนมือแตกเลยนะคะ
เจ็บใจที่มาช่วยน้องชายไว้ไม่ทันเขาบอกว่าน้องเขาถูกนายคำสิงหรือนายกล้า
วัยสี่สิบปีเนี่ยแทงเอามีดแทงเข้าหน้าอกด้านซ้ายตรงลิ้นปี่หนึ่งแผล
ตายอยู่ที่ลานดินในแคมป์คนงานก่อสร้างที่ซอยสาราธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพ
นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้ครับ มีดเล่มนี้แหละค่ะที่ปักเข้าไปกลางลิ้นปี่เลยนะคะ
เมียและแม่ของผู้ตายเองเนี่ยก็ร้องไห้จนเป็นลมเลยนะคะ
ทันทีที่รู้ว่าลูกถูกในกล้าแทง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปประคองประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปนะคะ
เห็นบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีคนงานเป็นสิบเลย

แคมป์ก็เลยเหลือแค่ในกล้าคนแทง

แล้วก็นายสมัยคนเห็นเหตุการณ์

ห้องของในกล้าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สิบเมตร
ในห้องก็มีรองเท้าของผู้ตายตกอยู่ด้วย
มีกระทะที่มีต้มเนื้ออยู่เต็มหม้อเลยนะคะ
นายสมัยคนเห็นเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่า
ไทยกับกล้านั่งดื่มเหล้าด้วยกันตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้ว

และสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
เรื่องก่อไฟย่างเนื้อค่ะ

ในกล้าก็ตะโกนบอกว่าให้เรียกรถพยาบาล

ไทยนี่นอนหายใจพงาบพงาบรวยรินอยู่ตรงลานดิน
ส่วนในกล้าก็พอตะโกนบอกเรียกรถพยาบาลหน่อย

ในไทยเนี่ยที่เป็นคนตายเนี่ยเพิ่งทำงานได้หกวันเอง
ส่วนในกล้านี่เมื่อก่อนทำงานอยู่ที่นี่สามสี่ปีแล้วนะคะ
กลับมาทำงานได้ประมาณสองเดือน
ปกติในกล้าไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่
เลิกงานปุ๊บก็กลับเข้าห้องนอน

ไม่แน่ใจนะว่าปมเหตุจริงคืออะไร
แต่ในไทยคนตายอาจจะมาหาเรื่องหรืออะไรในกล้าหรือเปล่า
มันเลยเกิดเหตุบานปลายขนาดนี้
ตอนแรกว่าจ่อไฟไม่ติดเพราะว่าฝนมันตกด้วยไงที่เขาจ่อไฟนี่แหละ อ่า จ้านี่เนาะ ไฟไม่ติด เขาก็เลยเถียงกัน แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม นั่นแหละ ไม่มีนะ ทีนี้

เขาบอกว่ามันมีมือถือมียาเส้น
มีมีดทำครัวสองเล่มแล้วก็หม้อหุงข้าว
และขวดเหล้าขาวประมาณห้าหกขวดตกอยู่

แต่ซื้อมาวันละหนึ่งถึงสองกั๊กนะ

ขวดประมาณเนี้ยเขาเรียกว่ากั๊กหนึ่ง ครับ

เหมือนนักเลงนักเลงหน่อยคนเลยไม่ค่อยกล้ายุ่งด้วย
เราไปไล่ดูภาพวงจรปิดตอนหกโมงยี่สิบหกนาทีนะคะ
จะเห็นไทยขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อเนื้อหมู
กาแฟแล้วก็ไอติมพร้อมกับพ่อและหลานสาว
นี่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มา

หลังจากที่เขาซื้อของซื้อของอะไรเสร็จแล้วกลับออกไปแล้วเนี่ย

อะนี่ เดินออกมาแล้ว

แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบวิ่งหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ

ไปยี่สิบนาทีกล้องมุมเดิมจะเห็นรถตำรวจขับเข้ามา

นี่ตอนที่ในกล้าเดินหนีออกไป ผ่านไป ยี่สิบ นาทีรถตำรวจก็สวนเข้ามา
เช้าวันนี้นะคะครอบครัวก็นำภาพหน้าศพของในไทยเนี่ยมาจุดทูปเชิญวิญญาณ

แล้วก็บอกนายไทยให้โดนจิตใจให้คนร้ายมามอบตัว
เพราะทุกคนก็คงจะสงสัยในประเด็นเดียวกันนั่นแหละว่า
นี่ฆ่ากันตายเพราะย่างเนื้อจริงเหรอเอาจริงสิเอาดี
พอทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จครอบครัวก็นำร่างในไทยไปที่ศาลาห้าวัดปุรณาวาส

แม่ไทยบอกว่าจะสวดอภิษฐรรมแล้วก็เผาในวันนี้เลย
จะได้นำอัฐิลูกชายไปทำบุญที่บ้านที่ขอนแก่น
แม่บอกว่าลูกเนี่ยชอบไปกินเหล้ากับกล้าทุกวัน
แม่นี่ต้องไปตามกลับบ้านตลอดเลย

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามลูกกลับบ้านมารอบนึงแล้ว
ลูกก็กลับไปอีกขอเงินเมียไปร้อยหนึ่งด้วย

แล้วก็ห้ามบอกแม่กับเมียไม่ต้องไปตามอีกนะ
ผมอายเพื่อนที่มีแม่มีเมียไปตามอะห้ามไปตามอีก

แต่มีคนมาตามแม่ตามเมียที่บ้านไทย

นี่ถ้าแม่ไม่พาไทยมาสมัครงานที่แคมป์นี้
ป่านนี้ไทยก็คงยังมีชีวิตอยู่กับแม่
แม่บอกอยากฝากตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ด้วย

ไทยเนี่ยถูกแทงทะลุคั่วหัวใจคือตายคาที่เลย
เชื่อว่ากล้าเนี่ยตั้งใจแทงกะเอาตาย

สมัยต้องรู้เห็นด้วยแน่อันนี้คือสิ่งที่แม่คิดนะคะ
นำลูกขึ้นมากรุงเทพแม่กับลูกก็สิบ่ได้มาตาย คือลูกตายบ่รู้เรื่องเลย โดยที่บ่ได้ฮ้องโอยโอยเลย ตั้งใจฆ่าค่ะว่าตั้งใจฆ่ามันสิบ่แทงตรงจุดสำคัญ แม่บ่ได้เฉลียวใจว่า มันสิเกิดขึ้นว่ามีสองคน ตั้งใจฆ่า มันสิเกิด
อยากว่อนสื่อว่อนตำรวจว่า ซอยซอยดำเนินคดีอ้ายนี้ให้ถึงที่สุด

บ่ยอมแม่สิบ่ยอมความให้เลย
เพราะว่ามันโหดเกินไปอะ
ใบชันสูตรพลิกศพมันแท่งขวหัวใจทะลุเลย
พ่อและพี่ชายคนตายยืนยันเลยนะคะว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุด
ถ้าจับตัวกล้าได้ก็อยากจะถามกล้าก่อนด้วยว่าทำแบบนี้ทำไม
เพิ่งมาทำงานได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยแค่หกวันต้องมาฆ่ากันแล้วเหรอ
ไหนเป็นเพื่อนโก๊งเล่าด้วยกันทุกวันไง

แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเส้นทางที่ในกล้าหลบหนีนะคะ

มีการไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย
ตอนนี้ตำรวจก็กระจายกำลังในพื้นที่สมุทรปราการแล้วก็ชนบุรีแล้ว
ซึ่งก็เป็นบ้านญาติของในกล้าเชื่อว่าไม่นานนี้น่าจะจับตัวในกล้าได้นะคะ
ล่าสุดทีมข่าวประจำจังหวัดบุรีรำรายงานมาบอกว่า
ญาติของนายกล้าเนี่ยรู้ข่าวก็ติดต่อทางไทยรัฐทีวีมาบอกว่า
ในกล้า มีฝาแฝดด้วยนะ กล้ามีฝาแฝดเพราะฉะนั้นอย่าจับผิดตัวนะ
กล้าเป็นแฝดพี่ ส่วนแฝดน้องชื่อหานค่ะทำงานอยู่ที่สุรินทร์
เป็นฝาแฝดแบบไข่ใบเดียวกันนะพี่อุ๋ยคือหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ
แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ฝาแฝดคู่นี้ไม่เหมือนกัน นิ้วโป้งเท้าของนายหานอะ
ขาดเพราะว่าเคยประสบอุบัติเหตุส่วนในกล้าเนี่ยทุกอย่างปกติแข็งแรงสมบูรณ์ดี
แล้วก็อยากจะฝากไทยรัฐนิวส์โชว์บอกผ่านไปถึงกล้าด้วย กล้า ครับ
ถ้ากล้าดูอยู่ ขอให้มามอบตัว กล้ารับผิดกับสิ่งที่ทำเหมือนชื่อด้วย อย่าหนีเลยจะทำคนอื่นเดือดร้อนกันหมด
งั้นก็ต้องญาติก็ต้องให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เขาไว้นะ ว่าถ้าเกิดไปเจอแล้วเห็นหานเนี่ย
เขาจะมีเรื่องของนิ้วโป้งเท้าจะขาด แต่ตัวกล้าเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเขาจะครบทุก อย่าง อ่าอ้าว ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ